ไปกันดูกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะ

ไปอยากจะยุ่งในมุ้งในเอยเขา

ทั้งคู่บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่คิดเรื่องแต่งค่ะ
เพราะว่าอยากให้เวลากับการทำงานมากกว่า
ซึ่งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจะว่ายังไง
เดี๋ยวไปฟังคำตอบแบบค้ำของเอเอดีกว่าค่ะ

ตอนนี้อยากจะแบบเก็บเงินทำงานอะไรก่อน

ยังครับมีแต่เร่งให้ไปไกลครับ

เราเจอเราเราเจออะไรใหม่แล้วเราก็อยากจะเต็มที่ตรงนี้ก่อนนะคะเรื่องอื่นยังไม่ได้คิดเลย

บอกมีร้อยหนึ่งแล้วทำไมคุณแม่ไม่ให้เหรอ

มีห้าบาทเขาก็ให้จริงหรือเปล่าไม่รู้ โอ้คุณแม่ดิฉัน แม่ถามแม่คุณไหม
ดิฉันเห็นไลน์หน้าจอนะ บอกว่ามาน้องพลอยมาแล้วเย่เย่เอาเชอรี่มาด้วยไม่เย่หรือยังไงฮะ เขาบอกว่าอะไร
งั้นพลอยมาแล้วดีใจ เขาร้องไห้อยู่ตอนนี้เขาร้องไห้ คนเดียวนะฉันรีบไป
อย่าเพิ่งไปค่ะมาทำงานหาเงินกันก่อนนะคุณผู้ชม ไปเนี่ยต้องไปแล้ว